ทีนี้ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งด้านหลังนี่ เพื่อนบ้านกันแท้ๆนะคุณ เหตุใหญ่ฮะ
แต่สุดท้ายไม่พอใจเรื่องอะไรเรื่องเหม็นขี้แพ้แล้วซากคอกแพะเนี่ย
มันล้ำที่ ทนไม่ไหวค่ะเอาปืนมามารัวยิงเลยครับ
แล้วเหตุการณ์นี้กลายเป็นเพื่อนบ้านเสียชีวิตหนึ่งแล้วได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่ง
ส่วนเด็กอีกคนนึงขวบ กว่า ก็โดนลูกหลงไปด้วยโดนกระสุนปืนถากไปด้วยค่ะ ครับอืมครับ
โอ้เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบนะคะ
นายปรีชามีเหลืออายุหกสิบสองปีนายปรีชาคนนี้เนี่ยแหละที่เอาอาวุธปืนจุดสามแปดแบบลูกโม่เนี่ย
ยิงลุงบุญมีเป็นคุณตาแล้วล่ะ ตาบุญมีนวมจาดอายุเจ็ดสิบสี่ปี ครับ
เพื่อนบ้านจนเสียชีวิต คนเจ็บอีกสองคนที่ดิฉันบอก
ก็คือภรรยาของคุณตาบุญมีค่ะ ก็คือคุณป้าถวิลศรีโสภา
โดนยิงเข้าที่ชายโครงแล้วอีกคนนึงเนี่ย
เป็นหลานสาวของคุณตาบุญมีอายุขวบกว่ากระสุนเฉียวไปโดนแขน
ต้องรีบเอาตัวเด็กขวบกว่าส่งไปรักษาที่โรงพยาบาล
พหลพลพยุหเสนาเหตุการณ์เนี้ยค่ะ
มันเกิดเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆ ที่อำเภอบ่อพลอย ครับ
จังหวัดกาญจนบุรีนะ แล้วตัวอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ที่ปืนดุเอาปืนไปรัวยิงเพื่อนบ้านเนี่ยนะเขาไม่ได้หนีนะ
รอมอบตัวแล้วอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุก็คือปืนจุดสามแปดค่ะ ครับ
ตำรวจคุมตัวไปสอบที่โรงพักบ่อพลอยแล้วก็นำตัวไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
ส่วนกราฟิกที่เราทำให้คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยให้เห็นเลยว่าจุดที่มันเกิดเหตุอยู่ตรงไหน
คอกแพะอยู่ตรงไหนแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรยังไงขึ้นเนี่ยนะคะ
บ้านสองหลังเนี่ยคือบ้านของทางฝั่งคุณตาปรีชาบ้านผู้ตาย
ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่จัดสรรของอบตช่องด่านค่ะเนื้อที่เนี่ยก็ประมาณร้อยตารางวาอยู่หลังที่ทำการอบตช่องด่าน
น้ำนะคุณผู้ชมเห็นไหมมันจะมีแท้งน้ำขนาดใหญ่อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
ส่วนคอกแพะอยู่ระหว่างบ้านทั้งสองหลังเลยค่ะทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยนะคะ ครับ
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีบ้านอยู่ติดกันแล้วก่อนหน้านี้ค่ะก็ทะเลาะกันมาตลอดเลย
จนเมื่อวานนี้ฝั่งทางคุณตาคุณตาปรีชา คุณตาบุญมีเนี่ยนะ ตาบุญมี
กับทางภรรยาเนี่ยคุณป้าเนี่ยอยู่ในบ้านนะป้าก็อุ้มหลานสาวขวบหนึ่งอยู่แล้วทะเลาะกัน
ทะเลาะกันกับนายปรีชาทะเลาะกันแรงมากเลยค่ะไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามหรอก
หลังจากนั้นนายปรีชาไปหยิบปืนมาแล้วมายิงใส่คุณตาบุญมีสี่นัด
ยิงใส่ภรรยาของคุณลุงบุญมีคุณตาบุญมีอีกนัดหนึ่งด้วย
คือนายปรีชาเนี่ยบุกเข้าไปที่ข้างบ้านนี้แล้วก็ไปตะโกนด่าโวกเวกโวยวายอยู่เหมือนกันนะครับ
สักพักหนึ่งก็พูดประโยคบอกว่าเดี๋ยวกูจะเอาปืนมายิงให้ตายทั้งหมดเลย
หลังจากนั้นนะผู้ก่อเหตุเองนะก็เดินเข้าไปที่บ้านไปหยิบปืนออกมาแล้วก็ออกมายิงจริงนะคุณ
จากคุณตาที่โดนยิงแล้วภรรยาที่โดนยิงแล้วเด็กขวบกว่าก็กระสุนเฉียวไปเหมือนกัน
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทางด้านของลูกเขยผู้เสียชีวิตนะฮะก็นี่ออกมาเปิดเผยแบบนี้นะครับ
บอกว่าเมื่อวานตัวเขาเองเข้ามาช่วยพ่อตาทำคอกแพะอยู่ดี
ทางผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เดินมา โวยวาย เลยบอกว่า เหม็นขี้แพะ อืม พอ ตอนนั้น พี่ออกมาจากบ้านเลย หลังจากที่รู้
ทั้งจริงแล้วพ่อตาก็นำปูนขาวมาโรยดับกลิ่นไว้ตลอดนะคือ ตอนนั้นอยู่ด้วยกันพวกอยู่ด้วยกันหมดเลย
แต่ทีนี้มันก็มีการเถียงกันไปเถียงกันมา
และทีนี้ผู้ก่อเหตุก็พูดขึ้นมาบอกว่าเดี๋ยวกูจะเอาปืนมายิงให้ตายทั้งหมดเลย

ทีนี้ตัวของนายประวิทย์ลูกเขยเองนะก็รีบขับรถออกไปข้างนอกไปไหนรู้ไหมคุณ
เพื่อไปแจ้งตำรวจที่ป้อมช่องด่าน
แต่ไม่มีใครอยู่ไม่มีตำรวจอยู่
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ยิงกันจริง
กระทั่งโทรกลับมาหาภรรยาบอกว่าที่บ้านเป็นยังไงบ้าง
ปรากฏได้ยินเสียงแบบว่ากรีดร้องแล้วอะและภรร
ก็บอกว่า พ่อกับแม่ถูกยิงแล้วลูกสาวก็ถูกยิงตัวเขาเลยรีบขับรถกลับมาที่บ้าน พอกลับมาที่บ้านโอ้โหเห็นคนเจ็บนะฮะโดยเฉพาะพ่อตาแม่ยายเนี่ยก็เอาพ่อตาแม่ยายใส่หลังรถกระบะเมื่อสักครู่นี้ ค่ะ
เมื่อกี้ที่เป็นรอยเลือดเนี่ยรอยเลือดของพ่อตาที่อยู่ท้ายกระบะเลยนะคะ
ดูรถกระบะสักครู่หนึ่งรถกระบะที่นายประวิทย์ลูกเขยเนี่ยนะฮะ
รีบพาพ่อตาแม่ยายนอนเจ็บอยู่หลังรถมาส่งโรงพยาบาลนะฮะ
เขาตามแม่ยายมาโรงพยาบาลเขาเอานอนมาข้างล่างกระบะเนี่ยแหละ
แต่เขาวันเนี้ยมาด่าพ่อตาแม่ยายผม มาด่าที่คอกแพะเลยกำลังท้อมอยู่
นี่ได้ฟังฝั่งคนเจ็บคนตายไปแล้วใช่ไหมทีนี้มาดูฝั่งผู้ก่อเหตุบ้างค่ะ
เมียของผู้ ก่อเหตุเนี่ยคือนางโกสุมเนี่ยนะคะ บอก เลยบอกว่าจริงๆสามีเคย เตือนฝั่งนั้นแล้วนะ ว่าอย่าทำ คอกแพะ รุกเข้ามาในที่ ของเขาบนเนินเนี่ยเนี่ยผมอืม เพราะว่าไอ้ คน ที่ทางที่ คนที่ โดนยิงอะเข้า เข้าทาง
แล้วก่อนเกิดเหตุคือเธอก็เห็นแหละว่าสามีเดินเข้าไปในบ้านเอาปืนแล้วไปก่อเหตุค่ะ
โอ้โหตัวของลุงปีชาผู้ก่อเหตุก็โดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็พยายามฆ่านะคะ
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยนักข่าวของเราสอบถามทางฝั่งลูกเขย ลูกเขยของผู้ตายบอกว่าตอนนี้นะฝั่งแม่ยายกับลูกสาวหนึ่งขวบเนี่ยยังอยู่ที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา
ผ่าตัดอยู่กระสุนฝังอยู่ที่ปอด
ส่วนลูกสาวที่โดนกระสุนเฉียวถากไปเนี่ยลูกสาวปลอดภัยแล้วนะคะ
แล้วตอนนี้ก็เตรียมติดต่อวัดช่องด่านแหละจะรับศพพ่อมาทำพิธีตามศาสนาต่อไปนี่ ครับ
สองหลังเขาก็มีปัญหากันมาเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงแพะ

ที่ดินตรงนั้นเป็นที่ดินจัดสรรที่อบตจัดสรรให้
ไม่ได้เป็นที่ส่วนบุคคลนะนะครับ